เรื่องของเศรษฐกิจวันนี้เราต้องมาจับตาดูที่เรื่องของค่าเงินบาทเป็นพิเศษนะครับ
เนื่องจากว่ากลับมามีความผันผวนอีกครั้ง
โดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะดูแลไม่ให้ผันผลมากเกินไป
แล้วก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของการส่งออกด้วยครับ
นางสาวชยาวดีชัยอนันต์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์ และโฆษกธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่าตอนนี้ค่าเงินบาทของไทยแนวโน้มค่อนข้างจะผันผวนตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
มีการอ่อนข้ามเร็วแล้วก็แรงผลมาจากทั้งปัจจัยภายในและก็ภายนอก
ทั้งเรื่องของนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐที่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ย
พื่อสกัดเงินเฟ้อแล้วก็แนวโน้มของต่างชาติเองที่มีการชะลอมาเที่ยวในไทยและตอนนี้นะครับ
แม้ว่าความผันผลของค่าเงินบาทจะยังไม่ส่งผลกระทบกับภาคการส่งออกอย่างชัดเจนตอนนี้
แต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะไปดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้ส่งผลต่อขีดความสามารถในการแข่งขันและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนะครับ
ส่วนวันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบัน
ก่อนหน้านี้ก็มีการเสนอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาตรการดูแลเรื่องของค่าเงินบาทให้อยู่ในสภาวะที่สมดุล
โดยมองว่าค่าเงินบาทที่เหมาะสมต้องอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดปล่อยให้ผันผวนเร็วและแรงแบบนี้จะส่งผลต่อการทำธุรกิจและก็ขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยในตลาดโลกอย่างแน่นอนนะครับ